ส่วนเรื่องของภาพหลุดที่ออกมานะครับ
ก็มีข่าวว่าสื่อเวียดนามหลายคนเนี่ย

อยู่ใกล้กับสนามมธรรมศาสตรังสิต
เพื่อที่จะถ่ายภาพแบบนี้มา
แต่จริงแล้วเนี่ยที่มาที่ไปของข่าวนี้มันเป็นแบบนี้ครับ

ซึ่งเป็นสื่อของเวียดนามก็ถ่ายภาพมุมสูงภาพนี้เลยครับ
ของทีมชาติไทยในช่วงเวลาที่เขาไม่อนุญาตให้เก็บภาพ
เขาให้เก็บภาพสิบห้านาที
ซึ่งก็จะเห็นเป็นภาพวอร์มร่างกายธรรมดา
จากนั้นเนี่ยเวลาขึ้นเกมแบบนี้ที่เห็นในภาพเนี่ย

ดังนั้นภาพมุมสูงมุมนี้ครับถูกเก็บนะครับจากสื่อเวียดนามที่เขาไปพักอาศัยอยู่
ตรงคอนโดหรือว่าโรงแรมใกล้ที่สนามมธรรมศาสตรังสิตนี่แหละ

แต่ถ้าเกิดว่าถ่ายเป็นคลิปเคลื่อนไหวแล้วส่งให้กับทีมงานของเวียดนามสเกาะเนี่ย

เพราะว่าคนที่ไม่ได้ใส่เสื้อเอี๊ยมเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่านี่เป็นตัวหลักหรือเปล่า
สามารถที่จะมองได้หลายแบบนะครับ
ประเด็นนี้มีการชี้แจงชัดเจนนะครับว่าไม่ใช่การกระทำของสื่อไทย
เพราะว่ามีการโจมตีว่าสื่อไทยนั่นแหละถ่ายภาพนี้แล้วก็ปล่อยให้กับสื่อเวียดนามลง
แต่สุดท้ายแล้วนะครับพอสอบถามไปสอบถามมาเนี่ยจริงๆแล้วนะครับ รูปนี้นะครับเป็นรูปของสื่อเวียดนามถ่ายนะครับแล้วก็มีการแชทระหว่างผู้สื่อข่าวของไทยกับเวียดนามคุยกันตามปกติ
ก่อนที่ผู้สื่อข่าวเวียดนามคนนี้ที่ถ่ายภาพหลุดภาพนี้ จะส่งรูปดังกล่าวนะครับมาในแชทเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านี่เป็นหลักฐานทางไลน์นะครับแล้วก็บอกว่าถ่ายรูปนี้จากห้องของตัวเองซึ่งเป็นห้องพักแถวแถวโรงแรมใกล้ๆสนามประมาณสักห้าร้อยเมตรได้ก็ไปหาแล้วกันแถวไหนนะครับแล้วก็ช่วงเวลาที่เว็บไซต์ของเวียดนามลงรูปนี้ก็คือสอง
และภายหลังเนี่ยมันมีการแก้ไขเป็นเที่ยงคืนห้านาทีคราวนี้แฟนบอลไทยนะครับก็ไปเข้าใจผิดว่าสื่อไทยนะครับที่ลงภาพนี้เนี่ยลงก่อนสื่อเวียดนามแต่จริงๆแล้วเนี่ยทางสื่อเวียดนามเนี่ยมีการ ลงรูปนี้ก่อนแล้วก็ปรับแก้ก็เลยกลายว่าภาพที่ถูกลงตอนแรกเนี่ยลบไปแล้วก็ออกทีหลังสื่อไทยแต่จริงๆไม่ใช่ก็แน่นอนนะครับไม่รู้ว่าที่ถ่ายมาเนี่ยเป็นการพูดคุยกันเล่นๆหรือว่าสุดท้ายได้แอบถ่ายเพื่อสังเกตการการซ้อมของทีมชาติไทยไปเรียบร้อย
แล้วก็ไม่รู้ครับประเด็นนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลครับพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกว่าเป็นเรื่องของมารยาทที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เหนือการควบคุมมาตรการหลังจากนี้สมาคมก็ประสานไปที่เจ้าของที่พักนะครับเพราะว่ามีสื่อเวียดนามหลายคนไปอาศัยอยู่ก็บอกว่าให้ไล่ลงมาอยู่ชั้นหนึ่งให้หมดเลยนะครับขอความร่วมมือแล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ไปดูแลในช่วงของการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยแล้วก็ทีมเวียดนามครับ ก็มีรายงานด้วยนะครับว่า

ชนะโดยวิธีที่ที่ไม่ใคร่จะถูกต้องก็ก็ไม่ภาคภูมิใจ
แต่ณวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประสานกับทางโรงแรมที่พักว่าให้แก้ไขปัญหานี้ซึ่งซึ่งทางโรงแรมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ก็เราทำได้ระดับหนึ่งคือ
ก็ย้าย คนที่เป็นแขก
และถือพาสปอร์ตเวียดนามลงมาอยู่ชั้นหนึ่งหมดแล้วครับ ก็เน้นย้ำนะครับว่าโหเดือดทั้งในและนอกสนามแน่นอนครับดังนั้นใครที่บัตรก็อย่าลืมไปชมนะครับพฤหัสบดีนี้ห้ากันยายนยิงสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองส่วนใครนะครับที่ไม่สามารถไปดูสนามได้นะครับสองช่องทางนอกเหนือจากทีวีแล้วเนี่ยก็ยังมีออนไลน์ติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี แต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ